มาถึงเรื่องราวงงในงงที่คุณอริยาบอกคือ
งงซับซ้อนเกิดขึ้นกับคนที่ซื้อบ้านคนนี้
ใช่ค่ะเป็นการซื้อบ้านมือสอง

แต่ตอนจะเข้าไปปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน

อ้างว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของบ้านหลังนี้

ก็ฉันเพิ่งควักเงินซื้อไปเกือบสองล้านเงินสดด้วยนะ

เออเรื่องนี้เราก็ไปสอบถามจากคุณมุฒิตา

จ่ายเงินสดซื้อบ้านหลังนี้หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ซึ่งคุณมุฒิตากับเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยนะ
มีการนัดทำสัญญาโอนโฉนดกันที่สำนักงานที่ดินคลองหลวง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ช่างที่ดูแลบ้านให้คุณมุฒิตาอยู่

ทีนี้พอเขาจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปดูบ้านที่ซื้อไว้แล้วก็พาคนนี้ค่ะคือคนงาน

คนงานก็คือช่างลีหรือว่านายสมคิดสร้อยระยา

ใช่แต่พอไปถึงเนี่ยมันเข้าบ้านไม่ได้ไง
เนื่องจากกุญแจถูกตัดทิ้ง
ทีแรกเธอก็งงสิว่าเอ๊ะฉันล็อกกุญแจเดิมไว้
แต่ทำไมกุญแจเดิมของฉันมันหายไป
แล้วมันมีกุญแจใหม่มาล็อกไว้แทน
แล้วเห็นว่ามีรถกระบะคันนึงมาจอดอยู่ในบ้านด้วย
แล้วท้ายรถกระบะเนี่ยนะโอ้โหมีของเต็มไปหมดเลย
ซึ่งไม่ใช่รถกระบะของคุณมุฒิตา

ช่างลีก็บอกไม่ใช่รถของช่างลี
ช่างลีตอนแรกก็งงมาจอดทำไม
เออแต่ว่าช่างลีนจะเล่าให้ฟังอันนี้คือคุณมุฒิตาถูกไหมคะ

ทีนี้ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบมาถ่ายรูปเอาไว้ค่ะ
แต่ข้อมูลเพิ่มเติมจากช่างลีที่เป็นช่างรับเหมาเนี่ยนะ

คุณมุฒิตาเนี่ยจ้างผมมาให้ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน
แต่ว่าวันก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่ชุดทหารเรือ

ค่ะมาจอดที่หน้าบ้านแล้วก็บอกให้ช่างลีเปิดประตู
เดี๋ยวฉันจะมาขนของที่มันเป็นอุปกรณ์แต่งบ้านของฉัน
ทีนี้ช่างลีก็งงนะแต่ช่างลีก็เปิดประตูให้
เพราะว่าคิดว่าเออคงเป็นเจ้าของเก่ามั้ง

ทีนี้ผู้หญิงคนที่แต่งชุดทหารเรือเขาก็ถอยรถเข้ามา
ขนของเสร็จเรียบร้อยใส่ท้ายรถแบบนี้ค่ะ
แต่ไม่ขับรถไปนะจอดคาทิ้งไว้ในบ้านแบบนี้
แล้วทั้งสองคนผู้หญิงที่ใส่ชุดทหารเรือกับผู้ชายอีกคนนึง
ก็กลับไปทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นะคะ
นางสาวมุฒิตาก็ติดต่อไปยังเจ้าของบ้านเดิมเลย
คือคุณอนุชิตพลสายถามสิว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณอนุชิตเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ผมได้ทำสัญญาตกลงกับบริษัทแห่งหนึ่ง
ที่เขาเป็นนายหน้าซื้อขายบ้าน
แล้วผมตกลงกับนายหน้าเอาไว้ว่าในหกเดือน
ถ้าทางบริษัทในหน้าขายบ้านยังขายไม่ได้

ทีนี้พอมันผ่านไปหกเดือนเห็นว่าบ้านยังขายไม่ได้
ผมก็เลยยุติทุกอย่างตามสัญญา
ที่มีการบอกเงื่อนไขเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก
แล้วผมก็ไปลงประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง

ใช่แล้วก็มาขายบ้านให้กับคุณมุฒิตานี่แหละค่ะ
ทีนี้คุณมุฒิตาก็พบพนักงานสอบสวนอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน

เพราะว่าคุณมุฒิตาเองก็กลัวเรื่องความปลอดภัย
แต่รองผู้กำกับบอกแบบนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางแพ่ง

ผมจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ย
คือผู้หญิงชุดทหารเรือคุณมุฒิตาแล้วก็เจ้าของบ้าน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาไกล่เกลี่ยเลย